ตอนนี้ช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ ค่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ และแน่นอนครับ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พวกเราเนี่ยนะครับจะติดตามนะครับหรือ ตามติดชีวิตของดาราหรือว่าเซเลบ ค่ะ
หรือว่าผู้คนที่คนไทยทั้งประเทศสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเช้านี้ฮะเราไปดูกันครับว่าเซเลบคนนี้เขาทำอะไรกันนะฮะ
คนนี้ต้องพูดถึงเขาเรื่องของเออการเป็นดารานะครับ นักแสดงที่มีความสามารถแล้ว ค่ะ ค่ะ
นอกจากความสามารถทางด้านการแสดงและความสามารถในการดูดวงดูตัวเลขของเขาเนี่ย อืม
เรียกว่าแม่นเพี้ยแล้วเขาเกิดจากการดูดวงตัวเลขตัวเบอร์โทรศัพท์จนเป็นมีชื่อเสียงมาก
แมนการินนะครับ ตอนนี้เราไปอยู่ที่บ้านเขาเลยดีกว่านะฮะไปดูกันว่า ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าพอแต่งงานแล้ว
กลายเป็นแม่บ้านไปเลยแทนที่จะเป็นพ่อบ้านไม่ใช่พ่อบ้านอย่างเดียว เป็นแม่บ้านนะฮะ ค่ะ
รูปหล่อหุ่นดีซิกแพคด้วยอ้าวไปถึงหน้าบ้านแล้วนะครับอ่าผู้สื่อข่าวของเราน้องนัทครับ
นัด ครับ ฮัลโหล วัน หนึ่งวันหนึ่งเรียกว่า สอง เปิ้ลนาคอน ใบตองเชอรี่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นัด จะมาในรูปแบบไหนนะ เอ๊ะอ้าว สวัสดีค่ะนั่นใช่ น้องนัทเหรอคะฮะ สวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้วอีนัท ไป ทำอะไร ไป ทำอะไรอย่างนั้นเธอเป็นอะไรอีก ทำอะไร เนี่ย วันนี้ เราวันนี้เป็นวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
วันนี้มาเป็นรปภไงเราต้องกำลังสำรวจดู ว่าบ้านแมนการินนี่หลังไหน แต่เราต้อง มอง ที่ มองที่มองที่ เลขทะเบียน บ้าน อ๋ อเป็น รป ภ รปภนี่ คือเอ่อหน่วยอะไรฮะ ระวังเราระวังปราบปราม ผัวของชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ค่ะ รัก อุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่เปิ้ ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล รักษา ความปลอดภัยก็ได้
พี่เปิ้ลเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วแมนการินกำลัง รดน้ำต้นไม้ กำลัง รดน้ำต้นไม้อยู่นะ ฮะ นะ อะไรต่ำขนาด นั้นเลยเหรอ แมน อ๋อยู่หน้าบ้านแล้วอยู่ เฮ้ย

เธอเป็นแค่รปภเธอไม่ใช่หน่วยสวาทจู่โจมอะไรเธอไม่ต้องทำ ขนาดนั้นแป๊บนึง

เมื่อคืนเนี่ยไป เลี้ยง ปิดกล้องมาเลี้ยงปิดกล้องมา ไม่ทำการบ้านครับอย่าคิดมากพัก กันบ้างอะไรเยอะ แยะ ครับฮะ เมื่อคืนอะไรคะ อ๋อ เออ แล้วเว้นวรรคนาน ไง เมื่อ คืน เออ โอ้โหพี่แมน ตกใจเลยบอก เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อ คืนโอ้โหจนเอาเล่นไม่ เออ
เดี๋ยวตอน นี้ แมนครับ ตอนนี้เนี่ยเกลอยู่อยู่บนบ้านใช่ไหมเหนื่อยไง ค่ะ ครับผม

ส่วนเราก็อยู่เฝ้าบ้าน
ใช่ครับเราก็ลงมาทำหน้าที่ของเราครับทำหน้าที่พ่อบ้าน คอยดูแลบ้าน
รดน้ำต้นไม้ตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยเหรอคะ
พี่แมนทำอะไรบ้างในบ้านปัดกวาดเช็ดถูดูดฝุ่นถูพื้นอะไรบ้าง ฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถูบ้าน กวาด บ้าน ถู บ้าน

กรอกเอาน้ำกรอกน้ำเข้าเข้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จับหอยทาก เดี๋ยวฮะ แมนแมนแมน เอ็นดูกล่องน้
ครับ มันถ้าเป็นโบราณเนี่ย

อ๋อ อันนี้จำใจทำไหมคะ โบราณเนี่ยครับพี่เปิ้ล
แมนนี่ทำทำงานบ้านทุกอย่างเลยเหรอ?
ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้านเช็ดมาทำ

ล้างตู้เย็นล้างตู้เย็นอันนั้นก็ล้างบ่อยหน่อยครับผม ค่ะ อะไรนะล้างตู้

ล้างตู้เย็นระวังนะฮะระวังนะครับ ครับ

ล้างตู้เย็นแสดงว่าตู้เย็นต้องสะอาด
ช่วยไปหยิบน้ำมาให้นักข่าวของเราดื่มด้วยนะฮะเพราะนักข่าวเราเนี่ย
ละลาบละล้วงแล้ว เออเอาน้ำฉีดใส่อย่างกับหมาอย่างเงี้ยไม่แล้วเออ ต้องเอาน้ำมาให้เขากินด้วยนะ คนนี้เขาบุก มาก
เพราะว่าเห็นน่ะทำทุกอย่างเลยเสร็จแล้วก็ลงไอจี

ทำทุกอย่าง ให้เมียเลย เราก็ถ่ายลง ไอ จี หมดครับ
เอ๊ะหรือ ว่ามันมันเราสร้างภาพว่าครับ

จริงๆนะครับ ผมไม่ได้ทำคนเดียวครับ อืม

หน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กันทำเลยใช่ไหมคะ? อะไรนะ

เรียกง่ายว่าพี่แมนกลัวเมียใช่ไหมพูดมาเลยตรง
ก็กลัวก็กลัวก็บอกครับเขาก็รู้กันอยู่แล้วนี่ครับ
ก็ตามนั้นนะครับ ครับ
จริงแบ่งงานกันทำครับพี่เปิ้ลคือเป็นคนที่รักบ้านหลังนี้
แล้วก็เป็นคนสร้างนะครับดูรายละเอียด detail ทุกอย่างประมาณเกือบ สอง ปี

แล้วพอ ในช่วงจังหวะที่ย้ายมาอยู่บ้านนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ชอบออกกำลังกายพอดี ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าการทำงานบ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นการ cardio อย่างหนึ่ง
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยได้สุขภาพที่ดีด้วย ก็เลยเริ่มมาทำ
พอทำเสร็จปุ๊บโอ้โหชอบเลยเหงื่อมันออกเยอะอย่างนี้ครับ
เสาร์อาทิตย์ เงี้ยจะฟินมาก ก็เลยชอบไปเลย ก็กลายเป็นชอบ อ๋ ออ๋อ
ที่ ทำงานบ้านเยอะๆ เพราะว่าจะได้ออกกำลังกายเหงื่อเยอะ เพื่อที่จะเพราะว่าตัวเองตอนนี้หุ่นโอ้โห แซ่บมาก ซิกแพค มากเลย เฮ้ยอย่างนี้ว่างๆไปบ้านพี่ได้ไหมครับไปบ้าน พี่ใช่ช่วยไปทำความสะอาดบ้านพี่ได้ไหม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องครับ หุ่นแซ่บมากนะพี่ แมนหุ่นแซ่บมากพี่แมน ครับ ผม ครับ ไปช่วยทำใช่ ไหมพี่ไปทำความสะอาดให้พี่เปิ้ลเหรอ พี่เปิ้ลต้องทำเองจะได้มีซิกแพค ไม่ ไม่ไหว เฮ้ย แมน แมน อืม พี่ แมน อาจจะ ไปอาจจะ ไปสอน ค่ะ
พื้นฐานเบื้องต้นในการกวาดว่าท่ากวาดที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับหรือการถูพื้นเลือก
แบบไหนได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่หลังจากนั้นพี่ เปิ้ล ค่ะ

ติ ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าการ ดูเพียงภาพเนี่ยมันก็ดูตาม ไอ จี ได้ถูกไหมครับ โอ้โห พี่แมน พูดแล้ว นะคะเอาอย่างนี้นะคะ ค่ะ
ตอนนี้ผมจะให้รปภจับแล้วพูดถึงบรรยากาศของเรือนร่างให้ฟังดีกว่า
เลยค่ะพี่แมน อย่ารอช้าค่ะ เริ่มค่ะ เชิญครับเอา

นัดอย่าลืมใส่กระเป๋ากลับมาฝากนะ ไม่ไม่
ไม่เปิดดูซิกแพคดิ ครับ ใจเย็นๆลูก เปิดได้ไหม เอาเอามือ

ครับอ่าอ่าอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวไปเปิดในรายการ
นัดรูดลงได้แต่อย่ารูดขึ้นพี่แมนขอร้อง
จริงมากแล้วเนี่ย พี่ขนลุกเลยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฮะ

รายการเราจะถูกด่านะฮะ มีรายการ บันเทิงรายการหนึ่งครับ
ถือโอกาสละลาบละล้วงไปสดแล้วล้วงควักกับดาราทุกคนที่ ที่นางไปถึง เออ เอ
เป็นไงบ้างนะ คะต้องเปลี่ยนผู้สื่อข่าว
ต้องเป็นใบต้องกับเชอรี่เท่านั้น

เจอครบทุกแพ็คไหมครับ นัท ดี มากเหรอ ดีมาก เจอครบทุกแผี งานด

ถ้ามีเวลาอยากจะเข้าไปให้สัมผัสมิติ
นะครับ ยินดีค่ะพี่แมน
และตามติดชีวิตของแมนอีกนิดนึง แล้วเรื่องการครับผม
การดูดวงดูตัวเลขอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ ใช่ไหมฮะ ค่ะอ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหมครับ ก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางครับค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยจะเป็นอัตโนมัติเยอะ อย่างเช่น หนึ่งเก้าศูนย์
ก็สามารถโทรมาปุ๊บผมจะรู้ข้อมูลของคุณละเอียดมากค่ะ

วันหลัง ดูให้พี่เปิ้ล ด้วยดิ หรือนะครับคุณสามารถที่จะอ่านหนังสือได้เล่มใหม่ล่าสุดเสริมพลังชีวิตแค่คลิก ตัวเลขนะครับ ค่ะ

พอบอกขายของนี่พูดคล่องพูดไวใช่ไหม พูดเยอะเลย

สายรักเมียแล้วนะตอนนี้จะเป็นสายอย่างอื่นแล้วนะ
แล้วก็จะเป็นพ่อบ้านคออมด้วย

ก็ที่เขาพูดมาผมก็ไม่เถียงนะครับ
ไม่เถียง ไม่เถียง เลยอะ เถียง เลยดิ ก็เป็น ตามที่ เขียนแต่แค่หมายถึงว่า

หื่นหรือความ สิบแปด บวก

มันก็เป็นความสุขสนานอย่างหนึ่งพี่อยากให้ทุกคนมีสีสารเพราะว่าจริงแล้วโลกมันก็เครียดมากแล้วพี่
แมนความหื่นนี่ถือเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งใช่ไหม พี่จะได้ พี่จะได้หื่ พี่เปิ้ลว่าไงอะครับ
เพราะว่าจริงๆผมก็ดูพี่เป็นไอดอลผมดูจากบุตรที่พี่ผลิตออกมา
เรื่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่พี่ไม่มีความหื่นเป็นความสนุกสนานนะฮะพี่เวลาพี่หื่นพี่เอาจริงนะครับ ๆโอเค ครับผมจะ
พี่ไม่ เคยมาตลกนะฮะเวลาพี่หื่นเนี่ย พี่หื่นปุ๊บพี่ทำลูกเลยนะครับครับอืม

มัวแต่ทำงานบ้าน พี่แมนมัวแต่ทำงานบ้านพี่แมนได้ทำการบ้านบ้างหรือเปล่า แมนตัวน้อยไหม ตกตกลงรายการเรามีสาระป่ะเนี่ย เมื่อไหร่จะมี แมนน้อย

ผมจะทำให้พลอยชิดใจนะเป็นพลอยชิดซ้ายครับ
ชิดซ้ายเลย จ้า มา แล้วก็เปิ้ลนาคอนก็ชิดซ้ายด้ว
โอ้โฮมาเจอกันหน่อยเพราะว่าซิกแผน
ครับ เออเออเจอแล้วเจอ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
โปรดติดตามตอนต่อไป